สนับสนุนโดย Hilux Revo
ขอต้อนรับสู่รายการกิโลทอง

เข้าสู่การแข่งในรอบที่สอง
ในรอบนี้นักตักทั้งสามคน
จะได้อุปกรณ์ในการตักที่เหมือนกัน

เพื่อเป็นผู้กำหนดอุปสรรคในรอบนี้

ซึ่งในรอบนี้สิ่งของปริศนาก็คือ

คิดว่าเป็นนายแบบนางแบบแล้วทำได้คนเดียวเหรอ

อ้าว มานี่

ตินางแบบเวลาเดินเข้าฉาก เลย เออ มันเดิน เข้าไป เลย
อย่าเพิ่ง แต่เราเข้าไม่ได้เพราะเราต้องเอาสิ่งของปริศนามาออกมาก่อน

เดินผ้าหลุดหมดแล้วเนี่ย

สิ่งที่เราจะตักในรอบนี้ก็คือเศษผ้า

สิ่งของปริศนาที่นักตักจะต้องตักในรอบที่สองนี้ก็คือ

ซึ่งเศษผ้านั้นมีขนาดเป็นชิ้นยาวและเล็ก
แถมยังพันกันเป็นกระจุกอีกด้วย
แต่ถ้าเวลาตักขึ้นมาจะตักขึ้นมาเป็นกลุ่มก้อน
แต่ถ้าร่วงแล้วก็โอ้โห
ร่วงทั้งก้อนทั้งยวงแน่นอนล่ะครับ

ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าน่าจะเกี่ยวกับสายแฟชั่น

เศษผ้าอาจจะเป็นอะไรที่เอามาเป็นชุดเป็นอะไรให้กับนางแบบนายแบบ

อันแรกเขาหุ่นดีไง

ผอมเพรียวบอบบางก็เลยอยากรู้ว่าถ้าสมมติเขาอ้วนตุตะเขาจะเป็นยังไง
คงจะไม่คุ้นเคยนะการมีห่วงยางรอบพุงนะ

แล้วแว่นนี้ทำให้แบบว่ามองแล้วเบลอด้วยนะ

แต่ว่าอาจจะเหมาะกับคนกลุ่มนี้ก็ได้ เพราะว่าหุ่นเขาดีไงเขาจะได้เล่นแบบ พริ้วๆ พริ้ว
อันนี้ค่ะเชือกผูกขา
ถ้าจับอันนี้ได้นะคะ จะต้องเลือกคนในสตูดิโอมาหนึ่งคนค่ะ
แล้วก็ผูกขาด้วยเดินสามขาด้วยกันก็สร้างความยากลำบากเพิ่ม ขึ้นไปอีกครับ

วิ่งไปกลับมาหนึ่งรอบเหยียบหนึ่งครั้ง

ลอดเลเซอร์นั่นเองนะคะก็

ที่แบบว่าจะเข้าไปในห้องแล้วมีแบบแสงเลเซอร์แล้วก็ต้องรอด

เท่าที่เห็นแล้วคุณเม่นไม่อยากได้ชิ้นไหนที่สุดคะ

มันหนา ใหญ่แล้วก็มันเคลื่อนตัว ลำบากด้วย เอ อ

เอาอะไรดิ

หมายเลขห้าคุณเมจิเลือกจะเป็นอุปสรรคอะไร
โอ้แต่ละคนลุ้นใจจะขาดเลยล่ะครับ
งั้นไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันคืออะไร

โอ้โห อุปสรรคที่ได้นั่นก็คือชุดจ้ำม่ำ
ซึ่งปกติแล้วทุกคนก็คงชินกับหุ่นบางร่างเพรียว
โอ้ยดูสิครับจะคล่องตัวกันไหมแบบนี้
หมายเลขสองคือแว่นตาเลนเบลอ
หมายเลขสามเดินสามขา

หมายเลขหกชุดถ่วงน้ำหนัก

และสุดท้ายหมายเลขเก้าคือเหยียบลูกโป่งล่ะครับ

เห็นนายแบบนางแบบตุ้มตุ้ยแบบนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนะพี่ภูมิ

ถ้าพร้อมแล้ว ตักได้เท่าไหร่
เอากลับบ้านไปเลย

สุดท้ายสุดท้าย

พี่ภูมิ เสียดายคือแหม
พวกสุดท้ายแบบมัน เกี่ยว

หนัก หนักนะ ลำบากไหม มันหนักนะไม่ มากๆให้กับ ผู้แข่งขัน มันหนักลำบากแต่มันหนักอะ ใช่

ครับ โอ้โห เจ็ดกิโลกรัมแปดขีดเจ็ดกิโลกรัมสี่ขีดและหกกิโล
กรัมหนึ่งขีดเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าเยอะนะ

ในรอบนี้นะคะคุณเม่นทำกิโลทองไปได้มากที่สุด

แม่งเกอร์
ผ่านเข้ารอบไปเป็นคนแรกเลย
ในรอบนี้เราต้องจากลาไม่คุณเมจิก็คุณเนย
และคุณเมจินี่เป็นผู้ที่เลือกอุปสรรคมาเองนะ

คนที่ผ่านเข้ารอบคนต่อไป

เป็นการตัดสินระหว่างหนึ่งหนุ่มอย่างคุณเมจิ
และอีกหนึ่งสาวสวยคุณเนย
จะเป็นใครที่จะต้องออกจากการแข่งขันอันดูเดือดนี้ไป
ไปรอลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ

อย่างคุณเมจิได้ โอ้ยสุดท้ายแล้วเธอก็ต้องกลับบ้านตามคุณไลลาไป
อุ้ยเสียใจไม่พงไม่พากแล้ว